บ

คู่ปรับเข้ามากันอีกแล้วสองคน

คุณพูดอะไรนะหล่อ ก็หล่อ

เหนื่อย

บอกให้หมอแสงเนี่ยใจเย็นเดี๋ยวจะให้ใบเพราะวันนี้เป็น ตัวเองได้มีโอกาสเจอกับหมอแสง
นะฮะแล้วก็รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับหมอแสงมาตลอดความหวังของมันเป็นความหวังสุดท้ายของคนที่เป็นมะเร็ง
หรือแบบว่าไม่มีเงินรักษาหรืออะไรแล้วอย่างนี้นะฮะหลังจากวันนี้หมอแสงเนี่ยประกาศ
น้อย ตอนนี้เขาใช้ว่าไปรอกันประมาณสี่วันนะยังไม่ได้เลย ที่จริงแล้วเขาเพิ่งแจกล่าสุดเขาจะแจกเดือนละหนึ่งครั้ง
หนูไปขอหมอแสงมาสิบชุดแจก

บางคนเนี่ยเกิดมาได้ลูกแฝดควรจะดีใจใช่ไหม

ก็พยายามจะเอายาหมอแสงเนี่ยไปไปเป็นความหวังสุดท้ายของเขาอะ
แต่ณวันนี้นะฮะหมอแสง
เขาบอกว่าจริงแล้วตั้งแต่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยเขาได้ส่งเรื่องขออนุญาตเป็นหมอพื้นบ้าน
ซึ่งวันนี้ตามกฎหมายพรบของหมอเนี่ย มันมีไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด น้อง
มันผ่านมาหลายสิบปีแล้วยังไม่มีการแก้อะไรกันเลย
สิ่งที่หมอแสงเขาขอไปเนี่ยขออนุญาตเป็นหมอพื้นบ้าน

คือกินแค่นี้เองเลยเหรอ แค่นี้เองพี่หนุ่มเป็นแคปซูล

ดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์พี่หนุ่ม
แต่คือมันไม่มีอะไรได้ทุกวันนี้ใครที่จะไปรับยาหมอแสงคุณจะต้องไปแจ้งความไว้ก่อน
ว่าคุณจะต้องเอาใบรับรองแพทย์จะต้องไปแจ้งว่าป่วยจริงไม่มีสิทธิ์เอายาไปขาย
คือเอาไว้แจกตลอดระยะเวลาเนี่ยเขาแจกมาแล้วเขาก็ไม่เคยคิดจะทำธุรกิจ
แต่คราวนี้เขาทำมาหลายครั้งเขาขออนุญาตเป็นหมอพื้นบ้านไปหลายครั้ง
ส่งไปก็เงียบจนเมื่อวันที่ห้ามกราคมเราก็ทำหนังสืออีกฉบับหนึ่ง
ติดตามผลความคืบหน้าก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า
จนวันถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ทางกรมการแพทย์ครับก็ทำหนังสือขึ้นมาอีกฉบับหนึ่ง
ขอเป็นหมอพื้นบ้านแต่ขอเอกสารแนบจนกระทั่งถึงวันที่สามกุมภาพันธ์
ก็มีการขอเอกสารเพิ่มเติมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราก็ให้ไปครบหมดแล้วหมอแสงบอกอย่างนั้น
และก็จะออกมาแถลงข่าวอย่างนี้เพื่ออะไรทำให้ประชาชนดีใจตอนแรกเมื่อสองเมื่อวานนี้เนาะ
เมื่อวานนี้ข่าวออกว่าหมอแสงได้ใบอนุญาตเป็นหมอพื้นบ้านเราได้ยินกันทั่วประเทศว่า
หมอแสงได้ใบอนุญาตแล้ว คนไทยก็เตรียมเฮ เนาะแล้วเขาบอกว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยยังไม่ให้อีก ค่ะ อืม
ต้องการอีกเพิ่มอีกต้องการอะไรนักหนา เขาบอกว่า หนังสือของอบต.อืม ก็ส่งไปแล้ว
คือเขาต้องมีหนังสือรับรองทุกอย่าง หมดแล้ว จะเอาหนังสือโรงพยาบาลสุขภาพตำบลอีกแล้วคือทำเอกสาร หมดนั่นแหละ อืม
ผมจะส่งให้อีกบอกสิไม่ใช่ไปออกข่าวทำร้ายจิตใจประชาชนแบบนี้
จะเอาอะไรบอกผมคือไปออกข่าวว่าเขาไม่ได้ใบอนุญาต

น้อยสุดเนี่ยคือ สามหมื่นสี่หมื่น คน
จะเอาอะไรบอกผมไม่ใช่ไปทำร้ายจิตใจประชาชนแบบนี้
เห็นว่า ยารักษามะเร็ง
ก็ให้ประชาชนไปเอาที่กรมการแพทย์ผมก็จะหลีกทางให้
มันคนละ อย่าง ป้าพี่นึกออกปะถ้า สมมติ วันนี้ถ้าสมมติยารักษามะเร็งเนี่ย

ควรจะไปรับกับทางหมอหรืออนามัยสาธารณสุขกรมการแพทย์
ก็บอกเขาตรงสิเดี๋ยวเขาจะหลีกทางให้
แล้วก็ฝากผู้สื่อข่าวไปถามด้วยว่าอธิบดีกรมการแพทย์ไทยเนี่ยต้องการอะไร
ต้องการเบนจะอมริตนะฮะให้ดังไปตัวเดียว
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราเราฟังจากคำพูดหมอแสงพี่หนุ่ม
ซึ่งก็เชื่อว่ามันจะไปทุเลาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บได้
แต่ตลอดระยะเวลา เขาว่ากันว่า คือหมายความรักษาได้หลายโรคใช่ไหม
เขาว่ากันว่าแต่อันนั้นมันผ่านหมดแล้วเพราะ กรมสาธารณสุข
ใช้คำว่ากรมการแพทย์เขาทำไว้อยู่แล้ว
หมอแสงเขากล่าวอีกว่าหลังวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
ผมจะต้องผลิตยาผมก็จะหยุดหน่วยงานชาวบ้านที่ทราบข่าว
ยังไม่ต้องมาลงประจำวันนะคือหมายถึงว่าใครที่จะมาเอาใครที่จะมาเอายา
ไปติดตามที่แพทย์แผนไทยก่อนว่าทางนู้นเขาจะแจกอะไรต้องการอะไร
หรืออยากเห็นหน้าประชาชนเป็นหมื่นสองหมื่นกว่าคนก็ขนกันเข้าไป
ไปคุยกับอธิบดีเองแล้วกันผมไม่เอาแล้วเขาคงมียาดีกว่าผม
หมอแสงบอกอย่างนี้ โถนางก็คงจะแบบว่านะ
คือวันนี้จริงที่เขาแบบว่าเรื่องของเรื่องที่เขาเสียใจเนี่ย
ก็เพราะว่าอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์ทางเลือก
เราจะได้ยินว่าแพทย์ทางเลือกเยอะเขามาแถลงข่าวเกี่ยวกับการรับรอง
ให้หมอแสงเนี่ยเป็นหมอพื้นบ้าน บอกว่าทางกรมยังไม่ได้รับรอง
ให้เป็นหมอพื้นบ้านเนื่องจากว่าข่าวออกไปว่าได้รับการรับรองแล้ว
เนื่องจากว่าเอกสารยังไม่ครบแค่นั้นเอง
แต่เขาก็ยื่นนู่นยื่นนี่ไปเยอะแยะแล้วใช่ไหม
คือก็เข้าใจถ้าเขาทำขายก็ว่าไปอย่างเนาะ
แต่นี่เขาไม่ได้เก็บเงิน เขาทำแจก เขาทำแจก
อยากให้ไปเห็นพี่หนุ่มบางคนใกล้ตายแล้วนะ
บางคนพังงาบพังงาบแล้วก็หอบมาจริงนะ
เท่าที่รถเมย์ได้ยินเนี่ยคือส่วนใหญ่คนที่ไปของหมอแสง
คือต้องมีใบรับรองแพทย์ว่าคุณป่วยจริง

หรือถ้าผู้ป่วยไปรับไม่ไหวจริงเนี่ย
ก็ต้องเป็นญาติที่นำสกุลเดียวกันหรืออะไรแบบนี้เพื่อจะไปรอ
ต้องมีใบรับรองแพทย์ผลการตรวจว่าเป็นมะเร็งขั้นไหนอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่แบบว่าจะไปเอายาเข้ามาขายได้นะ
กินน้ำสิงก่อน กินค่ะคอแห้งใช่ไหม

คุณจะต้องเล่าเจ้าสัวเปรมชัยวันนี้เป็นคนดัง

ผ่าท้องมามีแต่ขนสิงเต็มตัวหมด

เอาละครับมาถึงเรื่องราวของทางเจ้าสัวเปรมชัยนะครับ
บิ๊กอีตันไทยนะครับที่เรียกว่ายังปฏิเสธนะฮะ
สำหรับการล่าเสือดำทุ่งใหญ่นะฮะ
ทางนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งเก้าข้อหาฝากขังด้วยนะครับ
จากกรณีนะครับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตกนะคุณผู้ชมครับ
จับกลุ่มตัวในเปรมชัยกรณสูตรนะฮะ
พร้อมกับพวกรวมสี่คน
กับของกลางเป็นอาวุธปืน
รวมถึงซากสัตว์ป่า หลายชนิดนะครับคุณ ผู้ชมครับอุ้ยนั่นซาก

กลางทุ่งใหญ่นะเลสวนเลยนะครับ

ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก

อยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนั้น
ซึ่งถือว่าเป็นป่าทับซ้อนป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาน้ำโจร
ซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
ไม่อนุญาตให้ผู้ใดก็ตามแต่

เจ้าหน้าที่ได้มีการดำเนินคดีในหลายข้อหาประกอบด้วย หนึ่ง ฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
ฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
ฐานร่วมกันมีไว้ในครอบครองซึ่งซากของสัตว์ป่าคุ้มครอง
ฐานนำเครื่องมือสำหรับใช้ในการล่าสัตว์ป่าหรือจับสัตว์หรืออาวุธใดๆเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ฐานร่วมกันเก็บหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ก็เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยนะฮะมีความผิดทั้งนั้นเลยนะครับ
รวมถึงความผิดต่อพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ขอให้พนักงานสอบสวนดำเนินการแจ้งความกล่าวโทษตามฐานความผิดต่อไปนะครับ
สำหรับการเข้าพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนั้นโดยปกติแล้วคุณผู้ชมครับ
จะขอเข้าพื้นที่ต้องมีการขออนุญาตตามระเบียบที่กรมอุทยานได้กำหนดเอาไว้อย่างเคร่งครัดนะครับ
ซึ่งการขอเข้าพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยทางทีมงานของคุณเปรมชัยได้มีการประสานไปยังผู้อำนวยการสำนักพื้นที่ โดยให้เหตุผลว่า ขอเข้าไปทำการศึกษาธรรมชาติว่ะอืม
เข้าไปกี่วันนึงไปศึกษาธรรมชาติ
ความคืบหน้าในเวลาต่อมานะครับผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าได้ออกมาแถลงถึงเรื่องดังกล่าวนะครับว่ากรณีที่มีการแอบอ้างชื่อของตนเองนั้นหรืออดีตผู้อำนวยการสำนักงานท่านหนึ่งขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดและ ตนก็ไม่เคยรู้จักกับนายเปรมชัยมาก่อนด้วยและขอย้ำว่านายเปรมชัยไม่ได้เป็นแขก อืม
เป็นแขกของเจ้าหน้าที่อุทยานทุกคน อ่าแต่สิ่ง ที่น่าตกใจก็คือ เราไม่ คาดคิดมาก่อนว่าคนระดับนายเปรมชัยนั้นจะทำพฤติกรรมลักษณะนี้เพราะเป็นความผิดที่ถือว่าร้ายแรง มากๆ ใช่ เป็น เสือไป ล่า เสือนะ อ๋อเหรอ อืม นั่นเสือ เสือนั่นคือ เสือใช่ไหม เสือ ดำอืมอืมที่ เขาล่า มา
ขณะที่นายธรรมรัตน์วงโสภานะครับเป็นผอสวนอุทยานแห่งชาติรักษาการนะฮะราชการผอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์สามบ้านโป่ง
พร้อมด้วยทีมงานแล้วก็หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรทางด้านตะวันตกนะครับได้มีการบันทึกการจับกุมและพยานหลักฐานเข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนที่สภ.ทองผาภูมินะฮะ
ประกันนะครับประกันตัวนี้คนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ทางด้านพลตำรวจตรีสุทธิ อืม
พวงพิกุลผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีได้มีการเปิดเผยนะครับว่า
จากเป็นคดีที่ประชาชนสนใจมากจึงมาดูการทำสำนวนสอบสวนให้เป็นไปตามระเบียบ
โดยคดีเนี่ยนะครับอยู่ในระหว่างการสอบสวนเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวน
เรื่องหมอแสงเยอะมากเลยเนาะ เยอะมากคือส่วนใหญ่คนคนที่ป่วยเป็นมะเร็ง
เขาก็รู้สึกว่าแบบชีวิตเขามันไปถึงจุดหนึ่งที่แบบ
ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะหายหรือไม่หายเอาง่าย
ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นยาที่เขารู้สึกว่าแบบมันน่าจะช่วยได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้บางทีมันตอบสนองกับบางคนดีบางคนไม่ดีอันนี้แล้วแต่
แต่ว่าอย่างน้อยมันก็แบบเป็นกำลังใจ
ส่วนใหญ่เนี่ยคือมันเป็นความหวังสุดท้ายของคน
ล่าสุดเนี่ยตัวเองได้มีโอกาสคุยกับหมอแสง
ถามหมอแสงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

เวลาสีข้าวที่ตอนที่แบบว่าเราจะสีข้าวให้ขาว
การสีครั้งที่หนึ่งที่แบบว่าไปลอกข้าวไอ้นั่นแหละคือยา
แต่ปรากฏว่าคนไทยไม่กิน

เขาก็ศึกษาเรื่องยามาตลอดอยู่แล้ว
แล้วก็บางคนบางคนก็ไปถามว่าเป็นเนี่ยไปรับยาหมอไปรับยาหมอแสงมาสามครั้ง
วันนี้ไปตรวจผลเยี่ยมมาก

หมอแสงอย่าทิ้งคนป่วยไปเขาบอกอย่างนี้

รุดผู้ช่วยได้โทรศัพท์ไปแล้ว

เพราะว่าทำไปก็ไม่รู้ว่าเขาจะโดนอะไรอีก
แล้วเขาก็บอกว่าหยุดโทรหาเขาได้แล้ว

พี่หนุ่มหมดค่ารักษาย่าไปเป็นล้านล้าน

กินยาหมอแสงเจ็ดเม็ดย่าฉันวิ่งได้

อวดอ้างสรรพคุณไม่ได้ไม่ได้คุณพระดำอย่าพูดอย่างนั้น

ความเชื่อของส่วนคุณคนคุณมดดำกันแล้วกัน

หน้าหนึ่งหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้ค่ะ

ลงโทษให้วิ่งเด็กหญิงปห้าดับ
หลายคนก็สงสัยว่าเรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีเมื่อวานนี้
นายนัทพลวัชระมนเทียน

ใช่หนูก็ได้ยินหนูก็ได้ยิน ช่างภาพคนค่ะ
เออมีเสียง คนครวญ ครางสักอย่างอะอ๋อ โอเค
เออตกใจเหมือนกันพี่ทักอะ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

นายนัทพลวัชรมนเทียนบีดาของเด็กหญิงพัทรพร

วัชรมนเทียนอายุสิบเอ็ดขวบ
นักเรียนชั้นปห้าโรงเรียนวัดทุ่งครุ

จากนางปวีนาหงษกุลนะคะประธานมูลนิธิ
เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับบุตรสายของตัวเองนั่นแหละ
โดยนายนัทพลพ่อผู้เป็นพ่อ
ให้ข้อมูลว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราที่ผ่านมาเนี่ย
สาวได้ไปเรียนตามปกติค่ะในช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
บุตรสาวเข้าไปเรียนในคาบที่สี่ซึ่งเป็นวิชาพละศึกษา

มีนักเรียนชายเล่นกันในเวลาเรียน
คุณครูประจำวิชาก็เลยได้ลงโทษนักเรียนทุกคน
วิ่งรอบสนามจำนวนสี่รอบ
ก็รอบละสี่ร้อยเมตรนะคะพันสองร้อย
ระหว่างนั้นเนี่ยบุตรสาวก็เป็นลมหมดสติ

เพื่อนก็รีบนำตัวส่งห้องพยาบาลของโรงเรียน
กระทั่งเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที

เนื่องจากว่าไม่สบายตัวร้อนมาก
ต่อมาเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ตนและยายของเด็กเดินทางไปรับตัวบุตรสาวที่ห้องพยาบาล
สังเกตเห็นว่าบุตรสาวมีอาการตัวสั่น

บุตรสาวก็บอกว่ารู้สึกร้อนในตัวมาก
ตากสินระหว่างเดินทางก็หมดสติไปค่ะต่อมาแพทย์แจ้งว่าบุตรสาวได้เสีย
ชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาลและพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแล้วแต่ว่าช่วยไม่ได้ จากนั้นตนก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน

เพื่อขอนำศพบุตรสาวส่งชนะสูตร
ที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องรอผลชนสูตรอีกสี่สิบห้าวัน
คือหลายคนก็เลยแบบว่าสงสัย
ผู้ปกครองเขาบอกว่าเขาไปติดต่อกับโรงเรียน
แล้วก็ทางผู้อำนวยการก็เลยสอบถามไปถึง

ปัจจุบันนี้ครอบครัวก็ยังไม่ทราบว่าโรงเรียนได้ดำเนินการอะไรบ้าง
เกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตของบุตรสาว
สิ่งที่ผู้ปกครองคล่องใจมากอันนี้เลยคือ
สาวเป็นลมตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
ถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
คือทำไมโรงเรียนถึงไม่แจ้งผู้ปกครองให้ทราบให้มันเร็วกว่านี้
หรือว่าจะนำตัวบุตรสาวเขาไปส่งที่โรงพยาบาลให้มันทันทีเลย
สาวเขาอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้เพราะอันนี้มันทิ้งเวลาเนิ่นนานไง
ผู้อำนวยการโรงเรียนและครูไม่ได้เข้ามาดูแลบุตรสาวเลย
ช่วงที่เด็กป่วยอันนี้คือคนเป็นพ่อเขาก็
พูดขึ้นมาว่าเขา ข้องใจเรื่องนี้เนี่ยแหละ เออนะ อ๋อเขาว่าอย่างนั้นฮะ
อันนี้ก็เรียกว่าตอนนี้ก็ไปประสานกับผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด
และผู้ว่าราชการกรุงเทพเพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าต้องรอผลชนะสูตรอีกสี่สิบห้า
ในกรุงเทพด้วยเนาะ ไม่อยากจะเชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร ในกรุงเทพเลยค่ะ
ได้ยังไงคือมีความผิดไหมอย่างนี้ คือต้องดูว่าไม่รู้ว่าจะแบบเป็นความผิดของใคร
ก็เป็นของโรงเรียนแล้วโรงเรียนแบบ ก็เด็กเรียนวิชาภระด้วย
ซึ่งมันตรงกับวิชาภาระศึกษา คือจริงเขาก็คงให้ไปวิ่งแต่ด้วยความที่อะโอเคมันอาจจะร้อนแล้วเด็กเป็นลม
เออก็ต้องดูด้วยนะเด็กอายุแค่ห้าขวบเองอะผมไม่รู้นั่นในมุม คือ คือโรงเรียนหรือ ครูก็อาจจะ เข้าใจนะ อ๋อสิบเอ็ด อืมสิบเอ็ดขวบสิบเอ็ด ขวบ
ขวบปห้านะแต่คือเขาก็แบบเนอะมันก็ ร้อนอะ คือจริง
ริงอะไอ้เรื่องวิ่งอย่างเงี้ยตอนถามเราเรียนเราก็วิ่งนะคะแต่ว่าอันเนี้ยวิ่งเสร็จเป็นลมแล้วเนี่ยการปฐมพยาบาลหลังจากนั้นน่ะคือทำอะไรให้มันเร็วกว่า ควรจะหยุดก็
คือไม่ อันนี้เขารอนานตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนไปถึงแบบสิบสี่ บ่ายสองใช่ไหมบ่ายสอง
โมง ถึงจะแจ้งผู้ปกครองไง เกือบบ่ายสามโมง
เพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็เลยถามว่าไอ้ช่วงเวลาที่หายไปตั้งแต่ ทำอะไร
บ่ายสองทำไมไม่บอกพ่อบอกแม่เขา
แล้วที่สำคัญเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เกิดขึ้นต่างจังหวัด
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร
เอ้าโอเคพักก่อน
ช่วงหน้าผัวใจสามคว้าค้อนทุบหัวเมีย
แตก แล้วก็มีเทรนด์ใหม่นะตอนนี้ใคร
พวกแฟชั่นนิสต้าทั้งหลายเดี๋ยวดูเทรนด์ใหม่ที่ตอนนี้เขาแต่งตัวกัน
ทำไมแต่งอะไรกันบ้างเนี่ยทำไม
กางเกงเอวต่ำติดจิ๋ม ต้องดูเดี๋ยวกลับมา
กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ หัวใจสามคว้าค้อนทุบหัวเมียเลือด ไหม
ต้องบอกต้องถามพอยนะ ต้องถามพอย

ร้ายภายนอกยังพอทำได้แต่ทำร้ายภายในคือไม่ไหว โอ้ ฉันไม่เคยมีผัว ใช่ไง อืม
ผัวเกิดคุ้มคลั่งใช้ค้อนทุบหัวเมียในรถเลือดเนี่ยอาบหน้าอาการสาหัสนะครับ
พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ก็เลยรีบเข้าไปช่วยเหลือกันนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับว่าเมื่อวานนี้นะฮะทางโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปเหตุการณ์ชุลมุนคลิปหนึ่ง
หลังพลเมืองดีนะครับเขาช่วยหญิงสาวถูกสามีใช้ค้อนทุบหัว
ขณะนั่งมาในรถด้วยกันจนหัวแตกเลือดอาบเลยนะครับ
ก่อนถึงแยกมีนบุรีเขตมีนบุรี

ตายเลยเหรอเธอ ไม่ ตาย ไม่ไม่ไม่แต่เลือดอาบเลย

ผมว่า เดี๋ยวนะอันนี้คือ อันนี้คือคนเข้าไปช่วยเหรอ เออ

จับเฉยได้เปล่าล่ะ ไง ไม่แต่
อันนี้คือก็ทางกู้ภัยมาช่วยประถมพยาบาล
หญิงก่อนอืม อืม
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ได้ทราบนะฮะว่า
ฝ่ายชายมีภาวะเครียดแล้วก็มักจะมีปากเสียงกับภรรยาบ่อย
จนกระทั่งวันเกิดเหตุขณะนั่งรถไปด้วยกัน
สามีเกิดอาการคลั่งนะฮะคว้าค้อนที่พกติดไว้ด้วยเนี่ยจี้คอภรรยา
แล้วก็ทุบเข้าที่บริเวณศีรษะอย่างแรงจนหัวเนี่ยแตกนะครับ
ก่อนที่จะถูกชาวบ้านช่วยกันจับแยกดังกล่าวนะครับ
อย่างไรก็ตามนะในเวลาต่อมานะฮะทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้มีการนำตัวหญิงสาวเนี่ยนะ
ส่งโรงพยาบาลนะครับที่ใกล้เคียง

ส่วนสามีหลังเกิดเหตุนะก็ยังมี

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สน.
มีนบุรี เออคือคือผมมาเข้าใจนะอันนี้ผมผมผมเข้าใจนะว่าตัวผู้หญิงอาจจะถูกผัวเนี่ย สักนิดหนึ่งเนาะ
เอาค้อนทุบนะแต่ผมว่าคนที่ไปช่วยเนี่ย
บางทีถ้าไม่ใช่ตำรวจหรือเป็นแค่
คือคือจับได้แล้วอะ ไม่ต้องประชา
เมื่อกี้เนี่ยคือจับได้แล้วก็แยกออกมาก็รอตำรวจ
แต่นี่คือจับมาแล้วก็ไปต่อยเขาไปทุบเขาอย่างนี้

ผมก็ไม่รู้แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่า
เมียมันอาจจะปากมากด่าผัวมันหนักก็ได้

ผิดก็ว่าไปตามผิดไปทุบหัวเขาได้ไม่ควร
วันนี้สมมุติเธอขับรถชนคนแก่สมมุติคนแก่ขับรถออกมา

คนแก่เป็นคนขับรถขวาง

แต่อันนี้มันเป็นเรื่องของผัวเมียขับรถไปด้วยกัน

ทำไม อุ้ย บ้าแต่ก็ไม่ควร ใช้ค้อนทุบ

ถามว่าผิดไหม ถามว่าผิดไหมที่ไปทุบหัวเขาเนี่ย ไม่กล้า

ทำไมอะ คุณแม่ผิดเพราะคุณแม่ไปแย่งเขามา

คุณไม่โดนผัวคุณทุบแล้วคุณจะต้องมีโดนเมียของผัวคุณเอาค้อนทุบหน้าเอา
แล้วก็เอาไอ้เหล็กไอ้ที่งัดงัดฟันคุณออกมาอย่างนี้ด้วย
พี่มดบอกดีสิฉันจะได้ไปทำทีเดียวจะได้ไปเต้น
ไม่ใช่ ขอให้มีผัวให้หึงอะดีกว่าเนาะ
แต่ว่าคือก็ค่อยคุยกันแล้วกันแต่การที่เอาค้อนไปตีหัวใคร
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยก็ไม่สมควรจะมีเรื่องมีอะไรกันค่อยคุยค่อยจาค่อยพูดกัน
แต่วันนี้คนเราบอกอุ๊ยหมอกลงอากาศเย็นหมอกลง
อีบ้ามันเป็นฝุ่นละคนป่วยทั้งวันนี้คนกรุงเทพป่วยหนักมาก

เขาบอกว่าทุกวันนี้ใครตื่นเช้าไปทำงานออฟฟิศโดยเฉพาะตอนเช้าแหมอู้อากาศสวยหมอกลง
เรารู้อยู่แล้วว่าฝุ่นค่าละอองเนี่ยมันเกินมาตรฐาน
มีหน้าบ้านหนูหมอกลงจะอยู่ในเขตบางนาด้วย
ในพื้นที่กรุงเทพประจำวันที่หกกุมภาพันธ์ หกกุมภาพันธ์

หนึ่งเขาบอกว่าปริมาณฝุ่นละอองเกินเกณฑ์มาตรฐาน ห้า สถานี
ด้วยกันก็ได้แก่บริเวณเขตบางนาเขตวังทองหลาง

เขตริมถนนอินทรพิทักษ์ริมถนนพระรามสี่และริมถนนลาดพร้าว
นี่แหละปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มลดลงเล็กน้อย
เขาบอกลดลงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
แล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรสภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพ
มีอากาศเย็นถึงหนาอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศา

แต่วันนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะ วันนี้เย็นวันนี้

บอกว่าสูงสุดประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาค่ะ

ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ฝุ่นละอองในบรรยากาศ
มีโอกาสเพิ่มขึ้นมาอีกที่เรารู้สึก

มันก็มากับฝุ่นที่มันแบบใน
หนูว่ามันเป็นย่านแบบโรงงานด้วย

แน่นอนแล้วกระทั่งแบบก่อทรงก่อเกี่ยวกันหมดทุกอย่าง
บางคนบอกอู้เช้ามาอากาศหมอกลงหมอกลงหมอกนั่นแหละตัวป่วยเลย

หรือว่าหากมีการผิดปกติต้องรีบหาแพทย์ทันทีเลย

เป็นข่าวของคุณต่อไปคุณก็เอามาคาดหน้าได้นะ

เมื่อก่อนที่กางเกงเอวต่ำมันก็สวยดีเนาะสำหรับคนหุ่นดี

เพราะว่าคุณไอ้รถเมย์หุ่นเขาสวย
แต่วันนี้กางเกงเอวต่ำติดจิ๋มล่ะเธอ

เขาบอกว่านี่กัญชัยมันจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้
คืออันนี้มันแค่เอาผ้าไอ้ผ้ารัดหูแล้วก็เออใส่เข้าไปก็ได้ป่ะอย่างนี้
เขาบอกว่าโชว์ความเซ็กซี่แบบผ้าน้อย

ราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ตัวละ
ร้อยบาท แพงด้วยนะ
ระบุว่าผู้นำเทรนด์แฟชั่นเสียวหลุดดังกล่าว
คือแบรนด์ชุดชั้นในสัญชาติของญี่ปุ่น

โดยพวกเขาได้ออกคอเรคชั่นกางเกงในตัวจิ๋ว
ที่เมื่อสวมใส่แล้วจะสามารถปกปิดได้เพียงครึ่งก้น

พร้อมกับเสื้อชั้นในตัวจิ๋วที่เห็นแล้วก็ชวนอึดอัดมาก

ด้วยความแปลกแหวกแนวของคอเรคชั่นชุดนี้นะฮะ

กระแสฮือฮาได้รับความสนใจมากบนโลกอินเตอร์เน็ต

แล้วก็ใช้ผ้าน้อยกว่าชุดชั้นในปกติอยู่แล้ว

ของมันนะบางคนก็บอกจะถูกไหม

อยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยสิบสอง เยน

ชุดหนึ่งเนี่ยตกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท
กางเกงในเนี่ยอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย เยนหรือประมาณ

อันนี้เดี๋ยว เข้ามาหรือเปล่าเนี่ย นี่

ใช่มันรำคาญไหมเนี่ย
ผมพิมพ์แล้วมันเป็นตัวนี้ขึ้นมาเป็นพีเด็ด

นอกนี้ทางเว็บไซต์ยังมีคอลเลคชันเสื้อยืดตัวจิ๋วสยิวใจชุดบิกินี่ชุดว่ายน้ำสไตล์เอวต่ำหวาดเสียวอีกหลากหลายรูปแบบ
คาดว่าเสื้อผ้าเหล่านี้น่าจะเหมาะสำหรับสวมใส่ในบางโอกาสเท่านั้น

มือเดี๋ยวคุณหนุ่มคะมือไม้คุณอ่อนเลยนะ
ซื้อฝากภรรยาคุณสิ อ้วกสิ

คุณให้ภรรยาคุณซื้อมาไหม มันเบลอทั้งนั้นเลย

คุณให้ภรรยาคุณใส่สิ ไม่เอาไม่เอาผมไม่ชอบ
ทำไมอะเอาไม่เอาให้อีหนูคุณใส่ได้ไหม

เอาด้ามค้อนงัดปากมดดำด้วย
อย่าให้วันหนึ่งเดี๋ยวฉันจะมานั่งอ่านข่าวเธอนะ
ไง เฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง
เออแต่ช่วงหน้านักร้องดังสูงวัยจอมหื่น
ล่ากินตับเด็กต่างจังหวัด
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นตัวอักษรย่ออีกแล้วเหรอ?

พิธีกรสูงวัยเอ้ยไม่ใช่

ร้องดังสูงวัยจอมหื่น

ใช้ความดังเด่นในทางที่ผิดนะครับ
นักร้องดังคนนี้หื่นบ่อย
นักร้องเวลาออกทัวร์คอนเสิร์ตตามต่างจังหวัด คุณจะอ่านให้ฟังหรือเปล่าจะฟัง รายการหรือเปล่า
เนี่ยฮะเขาบอกนักร้องดัง

เอามาเชื่อดชิดถึงในห้องนอนที่โรงแรม

วงจรกามจะลดละน้อยลงไปได้

ไม่หามาสนองตันหาเป็นถึงนักร้องดังที่ค่อนข้างจะสูงวัย
ลูกเมียครอบครัวก็มีแล้วน่าจะหัดรักเดียวใจเดียวได้แล้ว
แต่ยังไม่รู้จักลดละเลิกกิเลสของคาวชอบกินตับเด็กนะฮะ
ไปเรื่อยเปื่อยระวังนะคะเดี๋ยวโป๊ะแตกมีคลิปโดดมาประจานแหลก
ก็ชื่อเสียงเนี่ยจะป่นปี้เปล่า
แล้วคุณลดละเลิกหรือยัง ผมไม่เคยไปต่างจังหวัดเลย

อืม

คนนี้ บ่อยมาก

กลางคืนชวน ไม่บอก หมายถึงกลางคืนก็คือ เข้า โอ้โอ้โอ้โอ้ผม

ผมพาเขาไปดูโคโยตี้เต้นเลยล่ะ

อารวาสไงเธอ พี่อารวาส ยืนด่าเขาอยู่

มดดำมายืนมองอย่างนี้เลย

ชีวิตฉันแบบทำไมจะต้องมาทำอะไรอย่างนี้

ถ้าเกิดว่าเวียจะพาไปเจอหน้าครอบครัวเนี่ยเขาพร้อมนะคะ
ความสัมพันธ์มันก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมยังไปเรื่อยมากกว่าค่ะ
คุณเบลล่าบอกคงเพราะว่าเห็นภาพคู่ออกมามากขึ้นมั้งคะ
แล้วก็มีหลายอย่างทั้งในเรื่องของงานและคิวต่าง
ที่กว่าจะมาลงตัวกันได้จริงในส่วนวาเลนไทยก็ไม่หวานหรอกค่ะ
ไม่ได้เคลียร์คิวอะไรขนาดนั้นถ้าเอาตามจริงก็เป็นคิวละครค่ะ
ถ้ามีถ่ายละครก็ต้องไปถ่ายละครยังไม่ได้มีแผนวางแผน

อย่างที่บอกเบลกับเขาก็สบายใจในจุดนี้อยู่นะคะ
คงไม่ได้รีบร้อนกดดันตัวเองไปไหน

ถามว่าเราเคยเจอครอบครัวเขาไหมเคยเจอคุณแม่พี่เวียครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนทางคุณพ่อพี่เวียเนี่ยยังไม่เคยเจอเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด
ส่วนโอกาสที่สองครอบครัวจะเจอกันนั้นก็จะยากนิดนึง
เรื่องของเวลาด้วยค่ะแต่ถ้ามีโอกาสก็ยินดี
งจี้ทักทายหน่อยมีคนเขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงหล่อนเลย
ทานข้า วไปทานข้าวคิดถึง แองจี้ คนคิดถึงอะคุณแม่ สวัสดีค่ะน้องแองจี้ประจำการเหมือนเดิมนะคะ

ของเพื่อนเมียคุณใช้เขาเป็นโฆษกไหมเมียคุณ

ปณิตาบอกที่ เวลาแก๊งมีประเด็นอะไร
เจ้าตัวมักจะเป็นคนแรกที่มาโดนถามตลอด
อย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อสาวหนิงออกงาน

ก็ถูกถามถึงเรื่องเพื่อนสาวอย่างเมพิชชนาธิ์อีกครั้ง

นิงก็บอกเรื่องเมพิชชนาธิ์เอาทีละเรื่องนั้นนะคะ

เรื่องที่จริงนี่ยังส่วนหนึ่งมีคนไปถามนางเรื่องอ้ำพัชราภากับ

เรื่องเมพิชชนาธิ์เนี่ยว่าเป็นเรื่องของคนสองคน

เราเป็นเพื่อนก็ให้แต่กำลังใจ

เคยคิดบ้างไหมนางถามเคยคิดบ้างไหมว่าเขาโด

เห็นไหมล่ะนางว่าเสียใจที่สุดเนี่ย
คือมีคนส่งข้อความไปหาประมาณว่า
นิงกับเป้ยเนี่ยยังชมว่าเจน่ารัก
ขนาดเพื่อนคุณเนี่ยไม่ออกโรงพูดอะไรเลยเหรอ

แล้วนางบอกเนี่ยเป้ยเป้ยปานวาดเอาอีกนิดหนึ่งเนี่ยมาแล้วนักข่าวยืนยืนก่อน

แล้วยังไง เป้ยปาน
ตนบอกว่าเพื่อนท้องตั้งแต่วันตั้งแต่ไปเที่ยวด้วยกัน
เพราะอาการมันออกนางบอก
เป้ยส่งมาบอกเราก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด

เราก็ดีใจที่รีบโพสต์ลงไปหน่อยเนี่ย
เพราะว่าถือว่าไปปล่อยโป๊ะหรือเปล่า
ก็ขอโทษทีมันดีใจ
ส่วนตัวเองปีที่แล้วก็พยายามมีลูกแต่ก็ไม่อันนี้ยังไม่จบเห็นไหมล่ะ

นี่มาออกรายการนางไปซื้อนะไปซื้อเสื้อหมดเป็นล้านล้านนะ
นางมีเงินอยู่พันล้านจากเมื่อก่อน หลายพันล้าน หุ้นนางไม่ได้อยู่ หลายพันล้าน ทำอะไรอะ
ยากจนว่าสามีนางตายปรากฏว่ามีมรดกเนี่ยรออยู่กับคุณย่าแม่ของสามี
กลับมาอยู่กับลูก แต่กว่าที่นางจะสบายเนี่ยยี่สิบล้านนะลูกเด็กเนี่ยควรจะแบบร้อง

สิบนาทีกลับมาดูมูไนท์กันต่อนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งไปก่อนดีครับ สวัสดี ค่ะ